แหม่มโพดำเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ลงไปแชร์ในเพจนะคะโดยตำรวจเนี่ยมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยชกเข้าไปให้ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่กู้ภัยเนี่ยอาจจะปฏิบัติงานในการช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยล่าช้า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็จับมือกันแล้วก็คุยกันเจรจากันแล้วนะคะ
โดยเรื่องของความผิดทางวินัยเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องให้ทางเรื่องกรรมการเนี่ยสอบสวนต่อไป
กรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์
หลังจากที่นายไพรวันบันทึกอายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัย ธรรมรัศมีมณีรัตน์
หรือว่ากู้ภัยมังกรพิจิตรโดนคนที่ถูกต่อยในคลิปก็คือตำรวจนั่นเอง
ทีนี้เขาก็เลยเดินทางเข้าไปร้องขอความเป็นธรรมกับพันธ์ตำรวจเอกทรงพรรอดเสียงล้ำ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังทรายพูน บอกว่า ถูกดาบตำรวจวิวัฒน์ทองสุข
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องปรามอาชญากรรมประจำที่ป้อมยามหนองลากค้อนเนี่ย
ทำร้ายร่างกายโดยการต่อย ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะตกลงกันได้แล้วนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับดาบตำรวจคู่กรณีเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วก็ให้ขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน
ส่วนความผิดด้านวินัยอันนี้ก็ต้องดำเนินการต่อนะ

พันธุ์ตำรวจเอกสำริด เอมกมลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรพิจิตร
ก็ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการตำรวจภูทรพิจิตร

เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรวังทรายภูล

และมีการร่วมประชุมกันกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรวังทรายพูน
ขณะที่ดาบตำรวจคู่กรณีของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่สิบเวร
และปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก็ให้เหตุผลว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพูดนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการสอบทางวินัย
โดยตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร

และกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ตั้งขึ้นมา

เพื่อดำเนินการทางอาญาและวินัยต่อไป
เรื่องนี้เมื่อประมาณสักสองสามวันก่อน
แล้วก็เอาคลิปที่แชร์ในแหม่มโพดำมาเปิดให้ดู
เป็นจังหวะที่ผู้บาดเจ็บเจ็บหนักเจ็บสาหัส

ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
โดยการที่เอาขึ้นมาที่เปรย์นอน
แล้วต้องรัดทุกส่วนของร่างกาย
ขั้นตอนตรงนี้ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็มีความรู้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ใช่ แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็บอกว่าเร็วเร็วสิเร็วสิเร็วสิเหมือนกับเร่ง ระมัดระวังด้วย

ก็เนี่ยจบจบลงตรงที่คุยกันได้ แต่เรื่องทางคดีต้องตั้งกรรมการสอบกันต่อ